เรื่องของในพีช พ่อค้าหวยเก้าสิบล้านที่มาโกหกสร้างเรื่องเนี่ยนะครับ
มันก็มีบุคคลหลายคนที่เรียกว่าเป็นตัวละครที่เขาต้องเข้ามาเกี่ยวข้องโดยไม่รู้ตัว
แล้วก็โดนหางเลขไปด้วยหรือว่าคนที่เข้ามาเปิดเผยจนโป๊ะแตกเนี่ย
ไล่เรียงให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยนะครับจะได้ ตามต่อกันถูกนะ
คนแรกเลยครับจะเป็นใครไปไม่ได้ก็คือนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ที่ออกมาจับพิรุษแล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่า
ไอ้ลอตเตอรี่สิบห้าใบเก้าสิบล้านที่ลูกค้าของนายพีชเขาถูกเนี่ย
มันจะโอละพ่อไม่เป็นความจริงหรือเปล่า
เพราะว่าสลากที่เอามาโชว์ดูแล้วมันก็ผิดปกติอยู่หลายสิ่งหลายอย่างนะ
แล้วก็บอกว่าวันจันทร์ก็คือพรุ่งนี้
จะไปยื่นหนังสือให้ภูมิในการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ตรวจสอบผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมา
ว่ามีไหมสิบห้าใบเก้าสิบล้านจากแผงของนายธนวัฒน์คำแหงพล

หลังจากเรื่องแดงขึ้นมา นายอัจฉริยะก็ออกมาโพสต์คลิปเสียงการรับสารภาพของนายพีช
พร้อมกับบอกว่าสาเหตุที่ทำให้ต้องออกมาตั้งข้อสังเกตในเรื่องนี้ก็เพราะว่า
มันแปลกมากที่แผงลอตเตอรี่แผงหนึ่งจะมีคนถูกรางวัลเก้าสิบล้านติดติดกัน
เพราะในพีชเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาก็มีคนถูกแล้วงวดหนึ่งสิบห้าใบเก้าสิบล้าน
เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยคือนายอาจริยะมองว่าคือความงมงายของคนที่เชื่อว่าถ้าไปซื้อลอตเตอรี่ที่แผงของนายพีชแล้วจะถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
มันทำให้คนเนี่ยไปกันเยอะ คือการซื้อลอตเตอรี่เนี่ยไม่ใช่เรื่องผิด ถ้าซื้อหวยใต้ดินเนี่ยอันนี้ผิด
แต่ถ้าคนมีดวงจริงนายอัจฉริยะมองว่าซื้อที่ไหนก็ได้เรื่องนี้จึงมองว่าเป็นเรื่องของการตลาดที่แท้จริง
ซึ่งนับว่านายพีชถือว่าเป็นคนที่เก่งในระดับหนึ่งแต่เอาความเก่งมาใช้ไม่ถูกทาง
แต่จะโทษในพีชเพียงคนเดียวก็ไม่ถูกเพราะว่าเรื่องนี้ ในพีชได้เล่นกับความงมงายและความเชื่อของคนไทย
ซึ่งไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการลวงโลกเกิดขึ้นแล้วก็เชื่อว่าคงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายด้วย
แต่ก็ดีใจที่คนไทยสามารถคิดวิเคราะห์ได้ดียิ่งขึ้นเห็นความถูกต้องมาก่อนความถูกใจ
ซึ่งนายอัจฉริยะบอกว่าทางชมรมของเขาก็จะ ทำเรื่องแบบนี้ไปเรื่อยๆเพื่อให้สังคมนั้นมีแต่สิ่งดีๆ
ถ้าข้อมูลที่เราเช็คกันล่าสุด น่าจะไปอยู่เมืองเลย

เอาข้อมูลไปให้แล้วเขาก็หนีเลย ที่ว่าสารภาพเนี่ยนะว่ามันเป็นการหยอกล้อกันเล่น
มันไม่ใช่หรอกมันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
มันเป็นเรื่องของเจตนาอยู่แล้วที่จะวางแผนเรื่องของการตลาด
สิ่งที่มุ่งหวังก็อย่างที่ผมบอกมุ่งหวังเรื่องการตลาด
ทีนี้อีกหนึ่งคนที่ต้องบอกว่าเป็นกระแสคลึกโครมเลยเหมือนกันในโลกออนไลน์
คนพูดถึงคนนี้เยอะมากคือสินแสเป็นหนึ่ง
เพราะว่าตอนที่ออกข่าวมาตอนแรกเลยที่ว่าโอ้โหคุณพีชคนซื่อจนเป็นคุณพีชแผงแตกเนี่ย
ว่าเป็นคนซื่อสัตว์สินแสเป็นหนึ่งเนี่ยเป็นหนึ่งเนี่ยไปหาคุณพีชถึงที่เลยนะ
ไปถึงปุ๊บก็ชื่นชมเอาป้ายที่เขียนด้วยลายมือตัวเองที่เขียนว่ารวยเนี่ยไปมอบให้
คือป้ายรวยเนี่ยเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของสินแสเป็นหนึ่งที่เขาเชี่ยวชาญด้านการดูห่วงจุ้ย
สินแสเป็นหนึ่งไปที่แผงขายลอตเตอรี่ของนายพีชก็เพราะว่าเห็นข่าวจากสื่อต่าง
แล้วเห็นป้ายคำว่ารวยของตัวเองก็เลยนี่มันป้ายเรานี่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปแสดงความชื่นชม
แล้วก็เอาป้ายอีกอันหนึ่งไปมอบให้ดีกว่า ใช่แล้วก็ไปดูทำเลห่วงจุ้ยให้เลยว่าโอ๊ยทำเลตั้งแผงตรงนี้มันดีนะ
ไปถึงก็ดูดวงให้คุณพีชด้วยนะ บอกว่าอุ้ยคุณพีชตอนดวงเขาตอนนี้ออร่าจับ ใช้คำว่าออร่าจับ
แล้วก็เนี่ยเจิมเขียนให้อีก เจิมลายเซ็นตัวเองที่แผงแล้วก็อุดหนุนด้วย สิบห้า ใบซื้อไปชุดหนึ่งเลยจากแผงของคุณพีท
ทีนี้พอปรากฏออกมาว่าจากพีชแผงแตกกลายเป็นพีชโป๊ะแตกขึ้นมา
สินแสเป็นหนึ่งเขาก็บอกเขาก็เงิบเหมือนกันนะ คนเนี่ยติดต่อหาเขาเยอะมากไม่รับโทรศัพท์เลยเหมือนกัน
เมื่อวานเนี่ยแหละค่ะเปิดบ้านพักย่านรามอินทราแถลงข่าวเรื่องนี้มากันหลายสื่อเลยนะคะ
ก็บอกว่าเจตนาตอนนั้นที่ไปหาเนี่ยคืออยากจะชื่นชมคนทำดี
ก็เห็นว่าเขาเป็นคนซื่อสัตว์เป็นคนดีก็อยากชื่นชมอยากเอาสิ่งดีไปมอบให้
พอรู้ความจริงเรื่องที่ว่านายพีชโกหกเรื่องหวยเก้าสิบล้านเนี่ย
สินแสเองก็พูดนะว่าเขาก็ตกเป็นเหมือนเป็นเหยื่อคนหนึ่งเหมือนกันนะ
แล้วสินแสก็บอกว่าโอ้โหหลังจากนี้คงต้องระวังตัวเองให้มากขึ้น
เหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนสำคัญเลย
แต่ว่าสินแสเป็นหนึ่งบอกว่าก็อโหสิกรรมให้ทุกคนรวมถึงในพีชด้วยแหละ
คนก็ถามว่าเอาแล้วป้ายรวยที่มอบไปแล้วเนี่ยเอาคืนไหมล่ะ
สินแสบอกไม่เอาคืนแล้วให้แล้วก็ให้เลยเอาไปเลยเถอะ
ทีนี้มันมีคำถามหนึ่งที่ด้วยความที่สินแสเป็นหนึ่งเป็นหมอดูไง
ดารงดาราก็ไปดูกับแกเยอะแล้วก็บอกว่าอุ้ยแม่น
นักข่าวก็เลยถามว่าสินแสสินแสลืมดูดวงตัวเองหรือเปล่า

อืมลืมดูดวงตัวเองหรือเปล่าถึงได้ต้องมาตกเป็นเหยื่อในครั้งนี้
มาเจอบทเรียนสำคัญแบบนี้ครับ
ขนาดพยากรอากาศมันยังไม่เป๊ะเลย
ทุกคนก็อาจมีโอกาสพลิกดวงแล้วก็พลาดได้เหมือนกันค่ะ

ก็เลยเข้าไปดูอุ๊ยตายน่าชื่นชมถูกไหมฮะ
เพราะในหลายสังคมในกระแสต่าง
พอเราดูในในตอนแรกเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าชื่นชม
ดังนั้นเนี่ยพอน่าชื่นชมอาจารย์ก็พยายามติดต่อ
เพื่อเพื่อที่จะให้กำลังใจอะฮะสำหรับคนที่ดี
ให้กำลังใจสำหรับคนที่เขาทำความดีเท่านั้นเอง

พอติดต่อปั๊บเนี่ยอาจารย์ก็บอกด้วยเจตนาต่างเนี่ย
เดี๋ยวจะไปให้นะคะเพราะว่าเธอเป็นคนดี

ก็เลยมีการมอบเลี้ยงลงไปรวยให้กันเท่านั้นเองค่ะ
เราก็กลัวกังวลเหมือนกันว่าพอไปแล้วเนี่ยจะถูกสังคมมองว่าเอ๊ะ
เราจะเกาะกระแสหรือเปล่าซึ่งความเป็นจริงอย่างที่บอก
ทุกคนคงมองว่าอาจารย์มีกระแสอยู่ในตัวอยู่แล้ว
เรื่องของความมีชื่อเสียงแต่ก็ด้วยความที่มันรอนานแล้วอะ
จะทำไงอะก็ด้วยความที่เราก็มีภารกิจอะก็เลยลงจากการไปให้
พอเดินไปปั๊บก็มีคำถามเรื่องฮวงจุ้ยเกิดขึ้นนะคะ
ต้องบอกแบบนี้ค่ะ ด้วยศาสตร์เนี่ยนะคะมันมี pattern ที่ชัดเจนคือ
หน้าน้ำหลังภูเขาในความถูกต้องมันเป็นแบบนี้
ในตำราทุกตำราถูกวางแบบนี้อยู่แล้ว
แต่บังเอิญคือไอ้คนผู้อยู่อาศัยสิเราไม่รู้ได้ถูกไหมฮะ
แต่หลักฮวงจุ้ยมันถูกไงฝั่งซ้ายขวาไฟซ้ายน้ำหลังภูเขา
สิ่งเหล่านี้ถูกตำราถูกเขียนไว้ถูกต้องแล้ว
แต่อย่างที่บอกว่าไอ้คนอยู่เนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าคนอยู่เป็นยังไง
แต่อาจารย์ก็รู้สึกแค่แค่แค่แย่ในความรู้สึกว่า
มันไม่น่าเลยเท่านั้นเองกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ก็ไม่ได้เสียใจกับการที่เราทำความดีแล้วเจอแบบนี้
เพราะสุดท้ายเนี่ยบทลงโทษของเขาเนี่ยที่เขาเจอคือเขาเจอแล้วล่ะ

ก็ออกมาชี้แจงเพราะว่าคือต้องเรียกว่าโดนหนักเหมือนกันนะคะ
หลายคนก็พูดเลยว่าเป็นยังไงล่ะก็ไปเกาะกระแสเขาก็เลยเข้าตัวเลย
อาจารย์แกก็ชี้แจงแบบนี้แหละ
ความจริงแล้วเรื่องแบบนี้เนี่ยมันก็เคยมีอุทาหรณ์ในสังคมไทยมาแล้วนะฮะ
การโกหกหลอกลวงแบบเรื่องใหญ่ๆจนคนไทยที่เขาก็ ต้องการชื่นชมกับคนที่ทำดีใช่ไหม
เราก็อุตส่าห์ชื่นชมแต่ที่สุดแล้วก็จับได้ว่าเขาโกหกเนี่ยย้อนไปเมื่อปี สองห้าสี่ศูนย์ นะครับค่ะ
ก็คือนายสมพงศ์เลือดทหารนะฮะเป็นคนที่เคยมีพฤติกรรมลักษณะแบบนี้นะครับ
โกหกเหมือนกันนะฮะวันนี้เขาอายุห้าสิบแปดปีแล้ว
พอมีกรณีของนายพีชเกิดขึ้นทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยไปหาที่บ้าน ค่ะ
ตอนนั้นถ้าท่านยังจำได้นะครับทุกวันนี้ก็เวลามีเหตุการณ์แบบนี้คนก็จะคิดถึงสมพงษ์เลือดทหาร
แท็กซี่คนขับรถแท็กซี่สมพงศ์
ปลอมเสียงเป็นรอปภโทรศัพท์ไปคลื่นวิทยุในตอนนั้น
แล้วก็บอกว่าผมเห็นแท็กซี่คนนึงเอาเงินยี่สิบล้านกับทรัพย์สินมาคืนผู้โดยสารชาวต่างชาติ
และที่สุดแล้วก็ถูกจับได้ นี่ถูกถึงขั้นจำคุกนะสารตัดสินจำคุกคดีช่อโกงหลอกลวงประชาชนนะ
เพราะว่าคือมีคนชื่นชมเยอะแล้วก็มีหน่วยงานให้เงินด้วยไงคะ
เงินให้ว่าแบบเออเป็นคนดีของสังคมแบบนั้น
สารพิพากษาจำคุกสามปีนะฮะ
แต่ว่าลดโทษกึ่งหนึ่งก็เหลือโทษจำคุก๑ปีหกเดือน
ปัจจุบันเขาก็ไม่ได้ขับแท็กซี่แล้วนะครับ
อายุห้าสิบแปดปีแล้วไปทำเศรษฐกิจพอเพียง
ใช้ชีวิตแบบพอเพียงอยู่ที่บ้านที่จังหวัดฉะเชิงเศร้านะครับ
พอมีเรื่องของนายพีชเขาก็เลยได้ออกมาพูดอีกครั้งหนึ่ง
เกี่ยวกับการให้อุทาหรณ์กับทุกคนที่ยังคิดจะทำแบบนี้ในการหลอกลวงประชาชนอีก
คืออยากให้เป็นอุทาหรณ์เนี่ย
เพราะอย่างเราเนี่ยมันก็เกิดขึ้นกับตัวเราเองมาแล้ว
ใช่ไหมไหนจะสื่อไหนจะสังคม

แต่ทีนี้อย่าง เออ ใครก็แล้วแต่เนาะที่ที่ถูกเนี่ย ถูก ไม่ว่าจะเป็นใบสองใบ
หรือว่า รางวัลเล็กน้อยอะไรเนี่ยก็ดีใจอะ
เขามีบุญวาสนาเยอะนะยังคุยกันอยู่เลย
ดูข่าวว่าใครโดนรางวัลเราก็ไปซื้อแหละงวดละใบ
งวดละใบซื้อเสร็จแล้วก็ ไอ้ให้
กับแม่ค้าถ่ายรูปกันไว้มั่ง
แล้วก็เอาน้ำลายตัวเองเนี่ยแปะเป็นหลักฐาน
เพราะมันเป็นข่าวบ่อยเหลือเกินเรื่องลอตเตอรี่
แบบไหนเราก็ให้ความเห็นอะไรมากก็ไม่ได้นะ
เพราะว่าอย่างเราก็ทำมาหากินหาเช้ากินค่ำ
สม่ำเสมอแบบพอเพียง
อยากจะถูกรางวัลกับเขามั่ง
แต่ว่าเราต้องเอาแบบบริสุทธิ์ได้ดีใจกว่า
จะดีกว่ามันแบบง่ายๆฝากฝากหน่อยแล้วกันเนาะ
เพราะว่าคนที่อย่าไปทำเลย
อุทาอุทาหรณ์เป็นเป็นอุทาหรณ์ของตัวเองมาแล้วมันเป็นบทเรียน
อีกคนนึงนะครับที่โดนหางเลขจากกรณีของนายพีช
ก็คือผู้ดูแลปั๊มปตทสาขาเอกชัยตำบลโคกขามสมุทรสาคร

บอกว่าโอ้โหวันนั้นเนี่ยวันที่นายพีชบอกว่ามีลูกค้าถูกสิบห้าใบเก้าสิบล้าน

ก็เป็นคนถ่ายรูปด้วยบอกว่าถ่ายไว้ยืนยันเป็นหลักฐาน
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีกรณีเรื่องของหวยของใครไม่รู้

กลัวจะถูกหางเลขไปด้วยว่าสมรู้ร่วมคิด
ก็รีบไปชี้แจงกับตำรวจเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็บอกว่าไม่ให้นายพีชกลับมาขายลอตเตอรี่ในพื้นที่อีกแล้วนะฮะ
เพราะว่าช่วงที่โป๊ะยังไม่แตกความยังไม่ออกมาเนี่ย
ยังไม่รู้ว่าโกหกนี่ก็โอ้โหปั๊มนี่ก็วุ่นวายไปหมดเหมือนกัน

ก็เป็นบุคคลต่างที่เขาก็ออกมาพูดถึงเรื่องราวที่ต้อง
เกี่ยวข้องกับกรณีของนายพีชไปแล้ว

เดี๋ยวเรื่องของการแฉพฤติกรรมของนายพีช
ของชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดเลยเนี่ย
ท่านรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะมีให้
แวะไปดูเรื่องของสินแสก่อนแล้วกันนะ

เพราะว่าพอเป็นข่าวเป็นคราวขึ้นมา
เกี่ยวกับเรื่องการไปดูห่วงจุ้ยให้นายพีช

ดารานักแสดงคนมีชื่อเสียงหลายคนเหมือนกัน

เขียนข้อความมาไว้บอกว่าปัญหาคือบททดสอบเราต้องสอบให้ได้ทุกเรื่อง
ทุกปัญหามีทางออก ปัญหาคือบทเรียน เรียนให้จบแล้วรับปริญญานะคนเก่ง
ร้อยกำลังใจหมื่นกำลังใจก็ไม่เท่ากับเราให้กำลังใจตัวเองนะ
นี่ก็เป็นภาพที่ลงกันไว้นะคะเป็นภาพถ่ายกับสินแสเป็นหนึ่ง
ถัดมาก็คือแจ็คเฉลิมพลหรือว่าคุณแจ็คแฟนฉันค่ะก็โพสต์เหมือนกัน
สั้นเลยบอกว่าเป็นกำลังใจให้อาจารย์นะครับนี่ก็ลงภาพนี้นะคะ
ส่วนคุณบอลเชิญยิ้มค่ะก็ลงภาพคู่กับอาจารย์เป็นหนึ่งเหมือนกัน
เขียนข้อความบอกว่าคนเราหวังดีกับคนมีเมตตากับคนอื่นไม่ใช่เรื่องผิด
อาจารย์เป็นคนมีเมตตาจิตใจดีทำอะไรไม่เคยหวังผลประโยชน์
แล้วคุณบอลก็ทิ้งท้ายเอาไว้นะคะบอกว่าถ้าใครเนี่ยถ้าด่าแสดงตัวตนด้วยนะ
ถ้าจะคอมเมนต์ด่าฝากชื่อฝากเบอร์โทรมาด้วยครับก็ทิ้งท้ายไว้แบบนี้
คือคุณบอลเนี่ยพอโพสต์แบบนี้ออกไปนะ คนวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
บางคนเนี่ยให้ข้อมูลให้ที่อยู่เลยบอกให้คุณบอลมาเลย
คุณบอลเลยต้องลบโพสต์ทิ้ง แล้วก็ชี้แจงอีกครั้งหนึ่งบอกว่า
คือผมโพสต์แบบนี้ก็ไม่ได้มีเจตนาจะเป็นนักเลง
คือไม่ได้จะท้าใครเพียงแต่ว่าก็อยากจะให้กำลังใจอาจารย์
ตัวเองนับถือ แล้วที่ให้โพสต์เบอร์โทรเอาไว้ก็คือ
ผมจะได้โทรไปชี้แจงอะไรแบบนี้นะครับ
ส่วนอีกหนึ่งคนที่ต้องบอกว่าเป็นลูกศิษย์ที่สนิทสนมกับสินแสเป็นหนึ่งมากที่สุดคนหนึ่ง

เพราะหลงชื่นชมคิดว่านายพีชเป็นคนดี
ก็ขอวอนโซเชียลอย่าด่าทอกันด้วยถ้อยคำที่มันรุนแรงนักเลย คืออาจารย์ไม่จำเป็นต้องก่อกระแสนะพี่เพราะว่าทุกวันนี้มีแต่คนจะเดินเข้าหาเขาดาราก็เดินเข้าหาเขาเยอะ
แล้วก็พรีเซนเตอร์ใหญ่ๆก็เยอะแล้วอะคือบอกเลยว่าอาจารย์คะอย่าอย่าอ่านคอมเมนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนูเข้าใจเพราะหนูเจอกระแสดราม่ามาเยอะมากแล้วแรกๆหนูทำใจไม่ได้เหมือนกันแต่เดี๋ยวนี้หนูรู้สึก
ก็ปล่อยเขาอะไรก็ปล่อยเขาแค่เราไม่ไปอ่านนะคะแล้วก็บอกว่าอาจารย์กินยานอนหลับเลยนอนเพราะว่าถ้าไม่กินยานอนหลับนอนไม่ได้แน่นอน
แล้วหนูก็อยากจะฝากนะคะคนที่ด่านะคะ

แล้วใช้คำแบบแรงอะไรอย่างนี้
หนูอยากให้คิดนะคะว่าคือ
ยายคิดว่าถ้าเป็นเรามีคนมาด่าเราขนาดนั้น

เราจะรู้สึกยังไงถ้ามองคนนอกเข้ามา
คนนอกก็มีส่วนผิดนะคะ

หนูอยากให้แค่นั้นไม่ได้อยากให้
ใช้คำหยาบคายจนแบบ
มันแรงมากอะไรอย่างนี้ค่ะ

ยังมีอีกหลายคนนะคะที่โพสต์ให้กำลังใจอาจารย์เป็นหนึ่ง

เราก้าวเข้าสู่โลกโซเชียลอะพี่อุ๋ยคือ

หมอดูก็คนนะหมอดูไม่ได้เป็นเทวดา

คือต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งที่คนวิพากษ์วิจารณ์

ก็เพราะเห็นไปวันแรกเนี่ย

แต่อาจารย์เป็นหนึ่งเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้หนกระแส

ในร้านเนี่ยมีป้ายรวยของเขา
ก็เลยอยากจะไปมอบเพิ่มเติมให้อะไรประมาณอย่างนั้น